ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เกิดเหตุระทึก
คนร้ายไม่ทราบจำนวนพร้อมอาวุธปืนก่อเหตุปล้นนักท่องเที่ยวหลายร้อยชีวิต
ที่กำลังเดินทางไปพักผ่อนบนเขาใหญ่ระหว่างทางบนถนน
ในพื้นที่ตำบลนาหินลาดอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก
ทรัพย์สินมูลค่ากว่าสามแสนบาท
เหยื่อให้การว่าเช้าวันเกิดเหตุระหว่างขับรถไปพักผ่อนบนเขาใหญ่
จู่รถยนต์คันหน้าได้เบรกกระทันหันเนื่องจากมีท่อนไม้ขนาดใหญ่วางขวางถนนอยู่
ก่อนที่รถคันที่ขับตามมาต้องจอดต่อแถวยาวไปตามถนน
จากนั้นกลุ่มชายชะกันพร้อมอาวุธปืนกรูกันออกมาจากป่าสองข้างทาง
พวกเขาประกาศเสียงดังลั่นให้ทุกคนหยุด
เดินลงมาจากรถเอาสิ่งของมีค่าลงมาให้หมดแล้วหมอบลงกับพื้น
อย่าคิดหนีหรือขัดขืนถ้าไม่อยากตาย
คนร้ายทั้งหมดจะกระจายกันไปปิดล้อมรถ
ที่เริ่มติดเป็นทางยาวร่วมสามสิบสองคัน
เสียงขู่บังคับสลับกับการกรนด่าเจ้าหน้าที่รัฐ
จับใจความได้ว่าเบียดเบียนกดดันจนไม่มีอาชีพทำกินเลยต้องปล้น
เป็นประโยคสำคัญที่ทำให้เจ้าหน้าที่รู้บ่อแสของกลุ่มคนร้าย
การป้นครั้งนี้มีผู้ตกเป็นเหยื่อถึงหนึ่งร้อยสิบราย
คนร้ายได้ทรัพย์สินไปประมาณสามแสนบาท
คนร้ายนำใส่กระสอบปุ๋ยแล้วหนีหายไปในป่าสองข้าง
ทาง ผ่านไปเจ็ดเดือนจนกระทั่งเจ็ดมิถุนายนสองพัน
มีผู้นำกล้องถ่ายรูปสภาพถูกไฟเผาแทบไม่เหลือซากมามอบให้กับตำรวจ
เนื่องจากเห็นว่าไม่ชอบมาพากล
และสังหรณ์ใจว่าน่าจะเป็นหนึ่งในทรัพย์สินที่ถูกปล้นไปจากเขาใหญ่เมื่อปลายปี สองพัน
การสืบค้นคดีเก่าเริ่มขึ้นอีกครั้ง
พบว่าก่อนหน้านี้เคยมีคดีปล้นบ้านเจ้าหน้าที่ป่าไม้ในอำเภอนาดีจังหวัดปร
จีนบุรี ซึ่งคนร้ายได้ด่าทอเจ้าหน้าที่รัฐระหว่างลงมือก่อเหตุ และเจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าของบ้านยังคงจำหน้ากลุ่มผู้ก่อเหตุได้เป็นอย่างดีทำให้เจ้าหน้าที่รู้ตัวกลุ่มผู้ต้องสงสัยทั้งหมด
ก่อนเรียกบุญรอดคำเที่ยงป้องหนึ่งในผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำ

พบเหรียญทองคำรัชกาลที่สาม

ถูกปล้นไปเมื่อครั้งปิดเขาใหญ่ปล้น
บุญรอดสารภาพว่าวันเกิดเหตุ
เขากับน้องชายและเพื่อนบ้านรวมห้าคน
ตระเวนหาของป่าบนเขาใหญ่นานสิบวันสิบคืน

ได้ชวนกันออกป้นรถที่วิ่งขึ้นลงเขาใหญ่
โดยตัดต้นไม้ใหญ่ขวางถนนแล้วลงมือป้นรถคันแรก
แต่ที่ขยายไปเป็นการป้นรถมากถึงสามสิบสองคัน

รถคันที่วิ่งตามมาก็ต้องหยุดตาม
จอดติดกันยาวเป็นขบวน
พวกเขาจึงตัดสินใจปล้นทั้งหมด
ก่อนหนีไปตามร่องน้ำป่าทึบเดินเท้าอยู่สี่วัน
เป็นระยะทางประมาณห้าสิบกิโลเมตร
ก่อนนำทรัพย์สินที่ได้มาแบ่งกัน
จากนั้นตำรวจขยายผลจับกลุ่มผู้ก่อเหตุที่เหลือได้อีกสี่คน
ก่อนตรวจค้นพบอาวุธปืนสงครามและกระสุนปืนจำนวนมาก
คดีนี้สารจังหวัดนครนายกพิพากษาจำคุกจำเลยคนละสามสิบปี

ลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือจำคุกสิบห้าปี
เหตุการณ์ในครั้งนั้นเป็นการปล้นครั้งใหญ่ครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์